คะนี่ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นี่ได้ทานกาแฟไปสักแก้วยัง

เอาถ้าเกิดคุณหิวกาแฟคุณจะทานกาแฟสำเร็จรูป
แบบฉีกซองเติมน้ำร้อนคุณต้องระวังนะ
ซื้อกาแฟแต่เอ๊ะไม่ได้กาแฟ

ลองดูข้างในจะเป็นอะไรนะครับ นี่นี่นี่แกรถแกดึง ตัวทีละตัว ลงรถแบบนี้ คุณก็เป็นอย่าง

แปลกบ่นี่แปลกบ่นี่นี่นี่

นี่นี่นี่ ฉีกดูกับมือเลยครับนี่ วันนี้เจอ
เอาด ๆ บ้านะ เจ้าแพ้รุ่นได้ครั บนี่นะ
สั่งกาแฟมาแล้วฉีกซองมา

ครับโอ้มันไม่ใช่กาแฟแล้วคุณมันคือข้าวสาร

งงอะมันมาได้ไงคุณผู้ชมนี่นี่
กะจะกินกาแฟให้หอมกลุ่นชื่นใจ ให้หายง่วงหน่อย

ใช่แล้วนี่คือเขาก็เลยเตือนไงคอกาแฟ
ชาวบ้านเขาไปซื้อกาแฟแบบซองมาจะชงดื่มจากร้านค้านั่นแหละ
ฉีกซองออกมาแล้วก็เนี่ยเป็นข้าวสารมัดหนังยางแบบนี้
ก็เลยต้องระวังเอ๊ะเรื่องนี้มันเกิดจริงเหรอ
เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะเจอกับคนโพสต์
คนโพสต์เนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะคะ
ที่ตำบลดงมอนอำเภอเมืองที่มุกดาหาร
ผู้ใหญ่บุญเติมสิงขัน
ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังว่าคลิปที่โพสต์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานนะ
กาแฟนี้เป็นของเจ้าภาพงานศพ ครับ
มีงานมีเขาจัดงานขึ้นในหมู่บ้านแหละ
แล้วก็เอากาแฟมาให้ชาวบ้านเอาให้แขกที่มาร่วมงานแหละ
แกะซองจะชงอยู่แล้วแปลกใจว่าเอ้ย
ทำไมมันมีข้าวสารมัดหนังยางใส่ไว้ในกาแฟแบบนี้
ผู้ใหญ่บุญเติมเองก็งงค่ะ
ต้นสายไปเหตุผมก็ไม่ทราบแต่ว่า
ไปงานศพแล้วเจ้าภาพเขาเอามาให้ชงนะครับ
เปิดดูข้างในก็มีข้าวสารนะ
ก็นึกว่าเป็นกาแฟนะครับ
แต่ว่าจริงมันมาจากกรุงเทพแหละ
ของแถมที่เขาซื้อกาแฟแล้วก็แถมมาให้
ตามที่สอบถามคนที่ซื้อกาแฟ
ครับก็ไม่ได้ซื้อแถวบ้านเราอะเนาะ

แต่ก็งงอยู่ทำไมมันกลายเป็นข้าวสารนะ
หรือนะถ้าสมมุติเกิดจะแถมข้าวสารจริงข้างหน้าซอง

ใช่ มันต้องไม่เป็นซองกาแฟแบบนี้

เจ้าภาพบอกว่าซื้อมาจากคนรู้จักที่กรุงเทพนั่นแหละ
ซื้อมาเยอะตามโปรโมชั่น
ก็ได้กาแฟแถมมาเจ็ดแพ็คแพ็คละสิบซอง

แต่ที่แถมมาทั้งหมดอุ้ยทำไมข้างในเป็นข้าวสารหมดเลย

แต่ก็อยากเตือนให้ตรวจสอบให้ดีก่อนซื้อ

ไปซื้อที่ร้านแล้วแบบขออนุญาตแกะดูก่อนนะคะ
ว่าข้างในเป็นกาแฟหรือเป็นข้าวสารนะคะ

ไงจะไปขอแกะก็ไม่ได้มันต้องจ่ายตังค์ก่อน
ซื้อ มาแล้วมาเปิดดูเอ้าทำยังไงดีครับ